พาคุณผู้ชมไปกินข้าวหลาม
ร้านนี้ก็เด็ดดีทีเดียวจะเป็นเมนูแบบไหนไปดูกันเลย

นี่บอกเลยว่าไม่ใช่ข้าวหลามหนองมนต์
แต่เป็นข้าวหลามตัดแห่
อุ๊ย อะไรครับเนี่ย รับ ไม่ทันครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวเร็วมาก เลยครับฮะ เกิดอะไรขึ้นนะ เมื่อกี้เมื่อกี้
มันเกิดขึ้นไวมากขอช้าได้ไหมครับ เอาใหม่ได้ไหม
อะไรมันเกิดขึ้นแล้วก็ให้มันผ่านไป

เป็นการวัดว่าพวกคุณจะตั้งใจฟังที่ดิฉันพูดหรือไม่
มันไม่ใช่ข้าวหนามหนองมนต์แต่มันคือข้าวหลาม

ผ่านไปครับคุณผู้ชมครับผ่านไปครับ
บอกเลยว่านี่คือข้าวหลามหลานยายเฉิม
สูตรโบราณต้นตำรับสืบทอดกันมายาวนานกว่าห้ารุ่นนะคะ
ทำกันอยู่ที่ชุมชนโคกสบ้าอำเภอนายงจังหวัดตรัง
วิธีการเขาทำแบบโบราณก็คือ
เผาเผาจากเตาถ่านนี่แหละ
ดังนั้นมันก็จะมีกลิ่นหอมตลบอบอวนจากเชื้อไฟที่เผากระบอกไม้ไผ่แล้วก็น้ำกะทิที่ราดลงไป

ฮะไม่มีไม่มีมีเหรอข้าวหลามไส้อัว

ข้าวเหนียวดำถั่วข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวขาวถั่ว
มะพร้าวอ่อนอัญชันและไส้กรอกเฮ้ยมีเป็นแบบไส้กรอกด้วยเหรอ
น่าสนใจเขาบอกสูตรต้นตำรับก็จะเป็นข้าวหลามไส้บะจ่างไส้หมูย่างปลากระพงค่ะคุณ
แบบไส้ขาวก็มี ทำเป็นเล่นเพิ่งเคยเห็นไส้แบบนี้นะเนี่ย
แน่นอนคุณก็บอกเลยว่าการันตีความสดใหม่และอร่อยทุกไส้ทุกกระบอกค่ะ
โอ้โหเป็นข้าวเหนียวดำแบบนี้ ถูกใจ
ข้าวเหนียวขาวก็มีใครชอบก็ว่ากันไปซึ่งข้าวหลามยายเฉิมเนี่ยนะจะนำไปขายตามงานต่างๆตามเทศกาล
ถ้าเป็นข้าวหลามเนี่ยนะคะ ราคานะจะเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท แล้วขายกันครั้งหนึ่งโอ้โหสองร้อยห้าสิบ กระบอกได้อะ แต่กระบอกเล็กเขาก็มีเหมือนกัน ครับ
ขายอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท มีสองไซส์นะโทรไปหาแล้วกันนะข้าวหลามหลานยายเฉิมอยู่ที่จังหวัดตรัง
ใครสนใจโทรหาได้เลยให้เอาไว้สองเบอร์หน้าจอตรงนี้จดเอาไว้ถ่ายรูปเอาไว้กันก็ได้จ้า
อาจจะบอกอย่างนี้แล้วกันว่าข้าวหลามแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเขามีความดีความเด็ดรสชาติที่แตกต่างกันออกไป
ถูกต้องแล้วที่สำคัญเขาจะมีกระบวนการทำที่เป็นเอกลักษณ์ สูตรใครก็สูตรเขา อะไปลิ้มลองความอร่อยนี้ได้รับรองว่าติดใจแน่นอน อืม อะ อุ๊ย
เห็นแล้วอยากได้สักหลามสักบอก

คำเอาดอกจิกด้วย อันนั้นไม่มี
เอาว่ากันไปสำหรับเมนูข้าวหลามแต่